มาดูเรื่องที่ไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นแต่มันก็เกิดขึ้นจริง
คือถ้าย้อนไปเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยถ้าท่านยังจำได้มีนักสารคดีระดับโลกชื่อดัง
ใช่แล้วชอบไปแบบโอ้ยไปอยู่ใกล้กับสัตว์ที่แบบสัตว์ดุร้ายหน่อย
เสี่ยงจราเข้อย่างนี้นะ
ช่วงนั้นเขาลงไปดำน้ำไปว่ายน้ำกับปลากระเบนแบบกระเบนแบบตัวใหญ่เลย
แล้วถูกหางมันทิ้มเข้าที่หัวใจเลยนะ
ตายเลยอะนะไม่น่าเชื่อนะตรงนั้นนะ
ปรากฏว่าวันนี้มีข่าวลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นในเมืองไทยท่านผู้ชมแล้วก็เสียชีวิตด้วยนะครับ
เป็นทหารเรือหน่วยรบพิเศษสังกัดกองพันทหารสื่อสารกองพลนาวิกโยธิน
นายนี้ครับ จาโทเกรียงศักดิ์เพ่งพินิษฐ์
ทหารเรือสังกัดกองพันทหารสื่อสารกองพลนาวิกโยธิน
ช่วงที่ลงไปฝึกใต้ท้องทะเล
ปรากฏว่า ไปถูก ปลานะฮะที่ชื่อว่าปลาเต็กเล้ง พุ่งชนนะ
แล้วปากมันแหลมพุ่งชนปากมันเนี่ยแทงเข้ามาที่คอพอดี
บาดเจ็บสาหัส เสียเลือดมากแล้วก็เสียชีวิตในที่สุด
เหตุการณ์แบบนี้หนึ่งในล้านจริงนะที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้
น่าเชื่อนะค่ะนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้น
สามนาฬิกาสี่สิบนาทีวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ตำรวจสพแหลมงอบ ในจังหวัดตราดได้รับแจ้งอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับทหารเรือหน่วยรบพิเศษ
บาดเจ็บสาหัสจากการถูกปลาเต็กเล้งพุ่งแทงเข้าที่บริเวณลำคอ
พอไปถึงก็พบว่าจ่าโทเกรียงศักดิ์เพ่งพินิษ มีเลือดไหลออกมาจากลำคอแบบไม่หยุด
เลือดไหลเยอะมากบาดเจ็บสาหัสก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแหลมงอบ
แต่ว่าที่สุดแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา จากการสอบสวนทราบว่าจ่าโทเกรียงศักดิ์ถูกปลาเต็กเล้งที่เป็นปลาที่มีปากแหลมคม
พุ่งแทงเข้าที่ลำคอขณะที่ฝึกอยู่ใต้ท้องทะเลที่บริเวณแหลมงอบ
กำลังทำการฝึกหลักสูตรการฝึกเผชิญปัญหาต่อเนื่องหกสิบชั่วโมง
หลังเกิดเหตุเพื่อนและครูฝึกรวมทั้งเจ้าหน้าที่พยาบาลได้ช่วยกันประถมพยาบาลในเบื้องต้น
รีบนำตัวขึ้นฝั่งบริเวณนากุ้งของชาวบ้าน แล้วรีบนำส่งโรงพยาบาลแหลมงอบ
แต่ว่าก็เสียชีวิตในที่สุดนะครับก็เนื่องมาจากการเสียเลือดมาก
โดยคาดว่าจุดที่ถูกปลาเต็กเล้งพุ่งแทงเข้าไปเนี่ยไปโดนเส้นเลือดใหญ่บริเวณลำคอพอดี
โอ้โหแล้วก็ล่าสุดนะคะช่วงเวลาประมาณสี่โมงเย็น
ครอบครัวของจ่าโทเกรงศักดิ์และเจ้าหน้าที่ทหารได้เดินทางไปรับศพกลับไปที่ต้นสังกัด
ที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี ซึ่งจะตั้งบำเพ็ญกุศลที่ธรรมสถานกองทัพเรือสัตหีบ
บรรยากาศเป็นไปอย่างโศกเศร้ายังไม่มีการให้สัมภาษณ์หรือว่าเปิดเผยข้อมูลอะไรเพิ่มเติมกับสื่อมวลชนค่ะ
ปลานี้เป็นปลาทะเลนะคะอยู่แนวชายฝั่งจุดเด่น คือปากแหลมยาว อืม
แบบนี้เป็นปลากินสัตว์ไม่กินพืช อาหารก็คือพวกปลาขนาดเล็กอะ ครับ
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ เป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อจริงๆว่าจะเกิดขึ้น นะคะ ใช่